ส่วนตอนนี้ได้เวลาไปหาของกินกันแล้วคุณผู้ชม

ดิฉันจะพาไปทานขนมจีนไหลำสูตรโบราณ
บอกเลยว่าหาทานยากมากค่ะ
ไปเลยจ้านี่หน้าตาแบบนี้คุณเคยทานกันไหม
ขนมจีนรู้จักแต่ขนมจีนไหลำไม่รู้จัก
งั้นเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักนะ
ร้านขนมจีนไหลำเจ๊วาเจ๊หย่งนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นความอร่อยที่ยาวนานมากนะ
เขาเปิดขายมาแล้วหกสิบกว่าปี
เป็นหกสิบกว่าปีที่ยังใช้สูตรดั้งเดิม

มีทั้งแบบน้ำแบบแห้งมีทั้งเนื้อวัวและเนื้อหมู
ซึ่งทางร้านเขาแยกหม้อนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะ
หม้อเนื้อแยกหม้อหมูอย่างชัดเจนเลย
อยากรับประทานให้อร่อยต้องไปฟัง
ทายาทรุ่นที่สามเขาฝากบอกมาแบบนี้ค่ะ
สำหรับเมนูน้ำกับแห้งนะคะ
ลูกค้าจะชอบทานเมนูน้ำมากกว่าค่ะ
เพราะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ทานง่ายค่ะ

ก็มาจากเน่เลยค่ะเน่ก็คือยายของแม่นะคะ
มาจากเกาะไหหลำเลยค่ะ แล้วก็
พอมาทำที่นี่ก็ปรับปรุงสูตรมา
ปีแล้วเหรอหกสิบปีจริงค่ะ

ขนมจีนไหลำเนี่ยค่ะตัวเส้นก่อน

แล้วก็มาดูว่าขนมจีนไหลำแบบแห้งและแบบน้ำมันต่างกันตรงไหนยังไงนะ
ถ้าเป็นขนมจีนไหลำแบบแห้งจะใช้เนื้อเปื่อยเป็นก้อนทรงลูกเต๋า
แล้วก็มีหน่อไม้แล้วก็มีผ้าคิริ้วด้วยนะคะ
ราดด้วยน้ำซอสแบบเข้มข้นก็จะออกแบบหวานนำมีถั่วแล้วก็งาโรยหน้า
อันนี้แบบแห้งราคาหกสิบบาท
มาดูขนมจีนไหลำแบบน้ำหน่อยถ้าแบบน้ำจะใช้เนื้อสด

น้ำซุปเนี่ยจะเป็นซุปใสจะหวานชุ่มคอกลิ่นแบบหอมกลิ่นงาอ่อน
โรยหน้ามารวมไปถึงมีผักกัดดองและที่สำคัญต้องทานจิ้มกับซอสกะปิ

เค็มชามนี้ก็ราคาหกสิบบาท
ลักษณะคล้ายแบบอูด้งผสมเฝอไหม

อันนี้แบบแห้งใช่ส่วนอันนั้นคล้ายน้ำพริกกะปิแต่เป็นน้ำจิ้มกะปิของเขานะคะ
แล้วก็มีเมนูน่าลองเยอะแยะมากมายนะยำไทยหมูอัดแน่นไปด้วยเครื่องแบบสุดๆเลยอย่างนี้หมูสดลวกชิ้นใหญ่ๆรวมถึงมีการใส่
หมูยอเอ็นด้วยนะแล้วก็โรยถั่วงาจะมีรสเค็มนิดเผ็ดหน่อยโอ้ยคุณอยากจะตามไปกินแล้ว

ใครที่สนใจอยากจะลองเมนูเก่าแก่ที่อร่อยหอมกลมแบบนี้แล้วหาทานยากด้วยนะคะ
ขนมจีนไหลำเจ๊วาเจ๊หย่ง
หรือโทรไปหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะ
สอบถามเส้นทางกันได้เลยจ้า

ไม่เคยทานเหมือนกันแล้วหาทานยากนี่น้ำจิ้มกะปิของเขาแบบนี้
เออเนี่ยขนมจีนที่แบบว่าเป็นสูตรจากจีนจริง
ไหลำจริงคือไหลำเขาขึ้นชื่อเรื่องความแบบอร่อย
คือทำอาหารอร่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ดัดแปลงให้มันถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเฟซบุ๊คเขาได้นะคุณผู้ชมนะ